ครับเราเริ่มต้นข่าวสารด้วยเรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะครับ
เหตุการณ์คนร้ายมาวางระเบิดวางวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
ตั้งแต่พฤหัส หนึ่งสิงหาคมนะครับ ใช่ค่ะ
วันนั้นมีจุดเดียวที่บริเวณหน้าป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่เมื่อวานนี้โอ้โหช่วงเช้ามืดกับช่วงสายสายเนี่ยหลายจุด
ใช่ค่ะก็ไล่เรียงตั้งแต่มีเหตุระเบิดย่านประตูน้ำแล้วก็มีเหตุรอบวางระเบิด๕จุดนะคะ
คือถ้าเป็นพื้นที่เนี่ยห้า พื้นที่ใหญ่ แต่ว่าแต่ละพื้นที่บางพื้นที่ก็มี สองสามจุดก็มี
รวมแล้วเนี่ยประมาณเก้าจุดนะฮะที่พบทั้งระเบิดแล้วก็มีการระเบิดขึ้น
ไม่รวมกับไฟไหม้ที่ย่านประตูน้ำแล้วก็เหตุระเบิดในห้างสรรพสินค้า
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปแล้วก็ไปหยิบตุ๊กตามาแล้วก็กรีดกรีดแล้วก็เอาอะไรใส่เข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวลองไล่เลียงดูหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้เป็นผู้ต้องสงสัยในขณะนี้คือมีสองคน
แล้วมีจุดหนึ่งที่แถวพระรามเก้าที่พนักงานทำความสะอาดบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดเนี่ย
ตรงนี้เคลียร์แล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับอีกจุดอื่นเขา
คือเหมือนเป็นเยาวชนนะคะเขายอมรับว่าเป็นระเบิดปิงปอง
ลักษณะที่ว่าเหมือนกับเตรียมเอาไว้เผื่อไปมีเรื่องกับคู่อริ
ไม่กล้าเอาเข้าโรงเรียนก็เลยมาซ่อนเอาไว้ตรงนี้
เอามาซุกมาแอบไว้ตามรายทางเจอคู่อริแล้วก็วิ่งมาเอาเนี่ยแหละนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่ละที่เนี่ย ความชัดเจนมันเป็นยังไง
รวมทั้งการออกมายืนยันข้อมูลจากทางรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้วก็ทางตำรวจด้วยนะครับ
ไปดูรายงานจากชุดสืบสวนคลี่คลายคดีลอบวางระเบิดในพื้นที่กรุงเทพก่อนนะฮะ
ถ้าจะนับที่ศูนย์ราชการอันนี้เขาเป็นพื้นที่นนทบุรีนะ
พื้นที่เขาอยู่ติดกันแต่ว่าคนละจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอย้ำว่าเป็นรายงานนะฮะมีรายงานวันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับเป็นรายงานมาก่อน
ว่าตอนนี้ตำรวจได้เบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุในจุดต่างแล้วทั้งในกรุงเทพแล้วก็ศูนย์ราชการในพื้นที่ของนนทบุรี
คนร้ายในจุดต่างมีไม่ต่ำกว่าสิบคนพบความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดทางภาคใต้
มีแผนประทุศกรรมลักษณะเดียวกับที่เคยก่อเหตุในพื้นที่หัวหินประจวบคิริขันธ์แต่ไม่ใช่ผู้ต้องหากลุ่มเดียวกันเพราะว่ากลุ่มนั้นจับไปแล้ว
กลุ่มนี้เป็นผู้ก่อเหตุใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดสืบสวนได้ไปรวบรวมข้อมูลเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุหลายที่นะฮะ
ทั้งสถานีรถไฟฟ้าสถานีช่องนนทรีย์ศูนย์ราชการอาคารบีกองบัญชาการกองทัพไทยหน้าสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
ถนนศรีสมานที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีด้วยแล้วเอามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ภาพวงจรปิดก็มีหลายจุดที่ได้มาบ้างแล้วคนร้ายเนี่ยตามรายงานของชุดสืบสวนบอกว่าเตรียมระเบิดมาเก้าลูกเพื่อใช้ก่อเหตุนะครับ
คือที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองลูกหน้ากองบัญชาการกองทัพไทยหนึ่งลูก ช่วงเวลาที่ก่อเหตุก็อยู่ในช่วงหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ
จะมีตัวเลขเขียนเอาไว้แบบนี้ที่ระเบิดแต่ละลูกนะ
เนี่ยตำรวจเขาก็ไล่เลยเอามาต่อมาต่อเป็นจิ๊กซอกันนะครับ เป็นเลขเจ็ด
แล้ว ก็ยังพบว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับของชุดสืบสวน
ร่องรอยคนก่อเหตุเพิ่มอีกสี่คนนะฮะนอกจากสองคนที่ถูกควบคุมตัวได้ก่อนหน้านี้
จากข้อมูลสืบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุสี่คน เดินทางมาจากพื้นที่ตอนล่างภาคใต้ตอนล่างทั้งหมด
ขึ้นรถทัวร์มาจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
มาลงที่สถานีขนส่งหมอชิดเช้าวันพฤหัสที่หนึ่งสิงหาคมทั้งสี่คน
จากนั้นได้ซื้อตัวรถทัวร์ขากลับไปยังหาดใหญ่คือซื้อเอาไว้เลยนะฮะ
ตอนที่มาลงที่หมอชิดตอนเช้าก็ซื้อขากลับไว้เลยตีตัวเที่ยวเย็นวันที่หนึ่งสิงหาคม
แล้วแยกกันไปทีมละสองคนนั่งรถแท็กซี่ไปคนละคนละคันนะฮะ
คันหนึ่งก็เดินทางไปยังศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะ อีกคันหนึ่งไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ไปถึงช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาจะติดแมสหมดเลยนะใส่หมวกด้วยนะครับแล้วก็ไปลงมือเอาระเบิดที่ตั้งเวลาเอาไว้เอาไปวาง
ทั้งสี่คนเรียกแท็กซี่เดินทางไปยังสถานีขนส่งหมอชิดพอก่อเหตุเสร็จวางเสร็จนะครับ
แล้วก็ขึ้นรถทัวร์กลับหาดใหญ่ในเที่ยวสิบแปดนาฬิกาของวันที่หนึ่งสิงหาคมเลย
ก่อนที่โรเบิร์ตจะทำงานในช่วงเช้าสองสิงหาคม แล้วคนที่เขาขับรถแท็กซี่เนี่ยนะฮะ
ที่เขาให้การนะครับให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่าทั้งหมดเนี่ยพูดลักษณะเหมือนกับภาษายาวี
แล้วก็ไม่เชี่ยวชาญพื้นที่ในกรุงเทพก็เลยต้องใช้รถแท็กซี่ ทำให้ยังไม่รู้ว่าจะมีจุดไหนที่มีกล้องจับเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
เดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบดูนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มาสองคนนะอ่า ค่ะ
อันนี้ไม่นับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะใช่ค่ะคือทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าคือตัวกลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนมีกล้องวงจรปิดหรือไม่มีไม่คุ้นพื้นที่กรุงเทพเลย
ก็เลยทำให้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอย่างที่เราเห็นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยนำมาปฏิปต่อไล่เรียงตามลำดับช่วงเวลา
ก็เลยเห็นภาพความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะคะ
อย่างที่ศูนย์วัชการเนี่ยแท็กซี่ที่พาไปส่งนะรวมทั้งรอปภที่นั่นเนี่ย
บอกว่าผู้ต้องสงสัยสองคนเนี่ยนะ ใส่ผ้าปิดบังใบหน้าใส่หมวกมา จะพูดจาลักษณะ สำเนียงทางภาคใต้ นี่นะฮะ
แล้วทีนี้วันนี้มันมีข้อมูลสำคัญออกมาที่เป็นรายงาน

ก็คือคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
ที่เอาวัตถุต้องสงสัยที่เป็นระเบิดไปวางที่หน้าป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ขึ้นรถทัวร์จะกลับทางใต้แล้วไปถูกควบคุมตัวได้ที่จังหวัดชุมพร
ผ่านด่านตรวจตรงแถวนั้น
เสื้อสีเหลืองเนี่ยกับเพื่อนอีกคนนึงรออยู่นะครับ
แล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปขึ้นรถทัวร์กลับด้วยกัน
คือนายลูไซแซงแงอายุยี่สิบสามกับนายวินดันมาหะอายุยี่สิบเก้า

แต่รายงานจาก ชุดสืบสวนเนี่ย
มีรายงานอ้างว่านะครับ ว่าหนึ่งในสองยอมรับสารภาพแล้ว
บอกว่าเขาคือคนในกล้องวงจรปิด
มากันทั้งหมดเนี่ยมีเพื่อนอีกแปดคนรวมอีกสองนี้ก็เป็นสิบนะครับ
ทุกจุดต้องการมาวางระเบิดแล้วก็ทำสัญลักษณ์ทิ้งเอาไว้
เพื่อแสดงศักยภาพให้เจ้าหน้าที่เห็นนะครับ
แล้วที่ก่อเหตุก็เพราะว่า เนื่องจากต้องการแก้แค้นไม่พอใจที่ก่อนหน้านี้
กองทัพภาคสี่ไปคุมตัวแนวร่วมของเขา
เอาไปสอบสวนแล้วเสียชีวิตในค่ายทหาร
อันนี้เป็นเป็นรายงานข่าวที่ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นใครที่ให้ข่าวนะฮะ

พอมีรายงานข่าวออกมาแบบนี้ค่ะทำให้ทั้งทางตำรวจ และทางรัฐบาลต้องออกมาชี้แจงนะคะ
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่ากรณีที่มีรายงานข่าว
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปเนี่ยค่ะไม่เป็นความจริง
ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานให้ครบถ้วนก่อนถึงจะสามารถชี้แจงต่อสังคมได้
ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวน
และเร่งรัดในการทำงาน และรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยในความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
และห่วงใยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยตอนนี้ก็กำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เร่งรัดสืบสวนพิสูจน์ทราบถึงกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุและติดตามจับกลุ่มตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วส่วนผู้ต้องสงสัยสองคนที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลหาความเชื่อมโยงกับผู้ก่อเหตุรายอื่น
ซึ่งความคืบหน้าเดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าอย่างเป็นทางการ
ทางตำรวจบอกว่าให้รอการแถลงอย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเป็นคนแถลงความคืบหน้าด้วยตัวเองหลังการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนเสร็จสิ้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณตำรวจฝ่ายความมั่นคง
ที่ปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่นะคะในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่กระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีประเทศไหนห้ามเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
หรือว่าเตือนภัยคนในประเทศของเขา
เรื่องต้นตอนนี้ยังมั่นใจได้ว่าสถานการณ์ปลอดภัยแล้วก็จะคลี่คลายโดยเร็วที่สุดนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเพิ่มมาตรการเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้ก็สั่งผู้ราชการจังหวัดทั่วประเทศดูแลอย่างเข้มงวดนะคะ
ในส่วนของกรุงเทพเองก็เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และอีกหนึ่งเสียงย้ำนะคะว่ากรณีที่มีรายงานข่าวว่าผู้ต้องสงสัยได้ยอมรับว่าที่ก่อเหตุ
เพราะว่าแค้นไม่พอใจการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่สี่เนี่ย
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาย้ำนะคะ
นางนรมนพินโยสินวัฒน์ก็บอกว่ารายงานข่าวที่ว่านี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
รัฐบาลและทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ร่วมกันปฏิเสธข่าวนี้ไปแล้ว
ดังนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลหาข้อเท็จจริง
ขอเวลาให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
โดยเฉพาะถ้าไปเชื่อมโยงกับจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็เลยอยากจะให้รอฟังข้อมูลจากทางการดีกว่าค่ะ
อันนี้ไม่จริงค่ะก็ได้ปฏิเสธไปแล้วแล้วท่านรองโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาปฏิเสธเช่นเดียวกันนะคะ
ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนขยายผล
เพราะขอเวลานิดหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้ครบถ้วนก่อนแล้วจะชี้แจงกับสังคม

ท่านก็เลยบอกว่า
ขอให้รับฟังข้อเท็จจริงจากทางราชการเท่านั้น

แต่ว่าตำรวจได้รายมีรายงาน
มาทางรัฐบาลเบื้องต้นไหมคะ

คืบหน้าไปถึงไหนแล้วอะค่ะ เขายังถ้าที่ถ้าที่ตัวอาจารย์เนี่ย
ก็ก็คุยกันอยู่ตลอดนะคะล่าสุดก็เพียงเท่านี้ว่า
เขาขอเวลาอีกนิดหนึ่งว่าจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ไอ้ส่วน
แต่ละจุดที่ไม่ใช่เนี่ยก็มีบอกมาหมดแล้วว่ามันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ค่ะ
แล้วก็ที่บอกว่าสารภาพก็ไม่จริงไม่รู้ทำไมสื่อไปลงเช่นนั้น
พอมองอย่างนี้มันจะมีผลยังไงบ้างอะคะ
ข่าวที่ออกไปแบบนี้ มีผลยังไงบ้างก็ทำให้
ให้ประชาชนสับสน มันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนนะ ค่ะ
ไปโยงเรื่องภาคใต้อะไรด้วยเนี่ยก็เลยอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนว่า
ให้ใช้ข้อมูลจากทางการเท่านั้นดีกว่าในการที่จะเผยแพร่เขา
ยิ่งช่วงนี้มันมีใครจะปล่อยข่าวอะไรก็ได้ ต้องระมัดระวัง
ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ก็ยืนยันนะฮะพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะครับ
บอกว่ายังไม่มีการรายงานจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับคำรับสารภาพของสองผู้ต้องสงสัย
ที่ถูกควบคุมตัวได้เลยนะครับแต่ถ้ามีการพาดพิงมาถึงกองทัพภาคที่สี่
เรื่องนี้จริงนะครับก็ขอให้สื่อมวลชนไปสอบถามกับคณะกรรมการกลาง
ในการสอบข้อเท็จจริงกว่าสามสิบคนที่ตั้งขึ้นมาสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิต
ของนายอับดุลเลอีซอมมูซอ เพื่อความโปร่งใส ที่มีทั้งแพทย์
มีกรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
คณะประการอิสลามปัตตานี ซึ่งยืนยันได้ว่าไม่ได้มีการทำร้าย
ผู้ที่ถูกควบคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็เสียชีวิตในค่ายทหาร

เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันแล้วให้ข้อมูลแบบเข้าข้างกัน
เพราะฉะนั้นไม่มีนะฮะที่ว่า ผู้ต้องหาแค้นที่เพื่อนแนวร่วม
ถูกคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีแล้วเสียชีวิตในค่ายทหาร
ยืนยันว่าไม่มีกองทัพไม่เคยทำผิดหลักสิทธิมนุษยชน
ในการที่จะควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนนะครับ ทีนี้สองคนนะครับที่ถูกควบ
คุมตัวไว้ได้ในฐานะผู้ต้องสงสัยในขณะนี้ที่ก่อเหตุวางระเบิดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
มีครอบครัวของหนึ่งในนั้นนะครับก็คือครอบครัวของนายลูโอแซงแงนะครับ
เขาอยู่ที่นราธิวาสนะครับ อาของนายลูโอแซงแงเนี่ยบอกว่า
หลานชายที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเพราะต้องสงสัยวางระเบิดในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
ก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่เมื่อตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายของบ้านเมือง
ผิดหรือถูกก็ว่ากันตามพยานหลักฐาน
นะฮะนี่คือคุณอานะครับอาชื่อนายมาฮามะซอเล็งแต่อาบอกว่า
เรื่องนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายอย่างจริงจังไม่ใช่บังคับ
หรือใช้กำลังทำร้ายร่างกายเพื่อให้ผู้ต้องหารับผิด
หรือทำในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องการนี่อันนี้อาบอกอย่างนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้พ่อของนายลูโอเนี่ยเป็นห่วงลูกชายมากนะครับ
นายลูโอมีพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไงทางบ้านไม่เคยรับรู้
เพราะหลังจากที่เรียนจบที่สถาบันปนในพื้นที่ที่นราธิวาส
ก็ไปสอนหนังสือให้กับเด็กในมัศยิตในพื้นที่โดยตลอด
ก็จะสอนหนังสือเสาร์อาทิตย์ส่วนวันอื่นก็ไปช่วยพ่อกรีดยางพาราทำมาหากิน
ก่อนถูกจับบอกแค่ว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนที่กรุงเทพ
เนื่องจากที่ผ่านมาทำแต่งานช่วยสอนหนังสือเด็กไม่มีเวลาพักผ่อน
ทางบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็ขึ้นไปกรุงเทพก็เท่านั้นเอง
โดยปกติแล้วก็เป็นคนขยันขันแข็งดีกำลังเก็บเงินสร้างบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ตอนนี้คุณพ่อกับ ทางคุณแม่ของนายลูโอตอนนี้ก็ ออกจากนราธิวาสมาแล้วนะฮะ
มาตั้งแต่เช้าวันนี้ครับเพื่อจะมาเยี่ยมลูกชายที่กรุงเทพมหานครเดินทางมาด้วยรถไฟนะครับ
คาดว่าจะถึงสถานีรถไฟหัวลำโพงเช้าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคม
ก็จะมาหาลูกจะมาถามลูกว่ามันเป็นยังไงกันแน่เกี่ยวกับสิ่งที่ทำลงไปจริงหรือไม่จริงยังไง

ทีนี้ค่ะมาดูความคืบหน้าเหตุระเบิดอีกหนึ่งจุดเมื่อวานนี้นะคะก็คือที่บริเวณถนนพระรามเก้าซอยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งเขตสวนหลวงนะคะ
ระเบิดจุดนี้มีคนได้รับบาดเจ็บสามคน ก็คือเป็นพนักงานทำความสะอาดเขาก็ไปกวาดถนนกันอยู่ในช่วงเช้า แล้วก็ไปเจอวัตถุคล้ายกับระเบิดแต่ว่ากวาดไปโดนพอดีแล้วก็มันระเบิดเลย ครับ อืม
คนเจ็บเนี่ยคือแก้วหูแตกทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็ ตาเนี่ยก็ตาพร่ามัวต้องรักษาอาการคือคุณหมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายไม่ได้อันตรายสาหัสแต่ว่าต้องดูอาการอย่างน้อยๆคือสามเดือนเลยนะคะ ทีเนี้ยจากเหตุการณ์ที่จุดนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ยเขาลงพื้นที่แล้วก็จับกลุ่ม เยาวชนได้ตออืม ครับ นแรกบอกว่าจับได้ก่อนคือสามคนคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดอายุสิบห้าแล้วก็มีเหมือนสิบเก้าคนหนึ่งนะคะมีของกลางเป็นระเบิดแบบ
ประดิษฐ์ทำเองหนึ่งลูกปืนปากกาหนึ่งกระบอกกระสุนขนาดจุดสามแปด หนึ่งนัดและมีมีดสองเล่ม
แต่หลังจากนั้นก็มีการแจ้งมาจากทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ว่าจับกุมได้เนี่ยเป็นเยาวชนเจ็ดคน
แต่เจ็ดคนนี้เขาเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดป่วนกรุงเทพและพื้นที่จังหวัดนนทบุรีช่วงสายเมื่อวานนะคะ
เยาวชนกลุ่มนี้เขาบอกว่าก็ยอมรับว่าเป็นระเบิดปิงปองของเขา เขาเอาไปซ่อนเอาไว้เพราะว่ากลัวว่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับโรงเรียนสถาบันคู่อริ ก็กะว่าจะหยิบมาใช้ ไม่กล้าเอาเข้าไปที่โรงเรียนกลัวว่าคุณครูอาจารย์ตรวจเจอก็เลยมาซ่อนเอาไว้ก่อนอืม ครับ
แต่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความสะอาดเขตสวนหลวงเขาไปกวาดแล้วเขาไปเจอแล้วมันระเบิดพอดีเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้มีการควบคุมตัวไปที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานครนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป ได้ไปคุยกับเยาวชนทั้งเจ็ดคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะเยาวชนกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าระเบิดป่วนเมืองอะมันไม่ใช่ของเขา อันเนี้ยเขาถูกกล่าวหา
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถกลับบ้านตำรวจตั้งด่านตำรวจมาเห็นก็ควบคุมตัวจับไปสอนอหัวหมาก
แล้วก็มาแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการวางระเบิด

เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนิดนึงนะคะช่วงจังหวะนี้
ผ่านตรงนี้เราเอามาวางเลยเหรอหรือยังไง ไม่ครับ ฮะ ไม่ใช่ของพวกน้องด้วยเหรอ ไม่ใช่ครับ

เขาบอกว่าเป็นของน้องกันอะ ไม่รู้ครับ สรุปแล้ว

ได้เลยนะ ไม่ได้ทำจู่ๆเขาก็มาจับ ไม่ได้ทำครับ ไม่ครับ
เรานี่เหรอ เขาตรวจครับแล้วก็มาสอบปากคำแค่นี้แล้วก็มันไม่ใช่ของพวกผมครับ เรายืนยันว่าไม่ใช่ของเราอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ

นั้นไหม กลับบ้านกลับบ้าน

แรกก็ถามครับถาม
แล้วพอนี้ก็มามากันเต็มเลยแล้วก็ได้มาอยู่โรงพักเนี่ยแหละ

ก็ถึงจะยอมรับว่าเป็นระเบิดปิงปองของเขา

เพราะว่ามีเรื่องกับสถาบันคั่วหรี่อยู่บ่อย

ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่

ชัดเลยว่าเป็นคนเอาระเบิดไปวางไว้

ไม่กล้าเอาเข้าไปโรงเรียนกลัวครูที่โรงเรียนจะตรวจค้นเจอ
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุระเบิดป่วนเมืองในจุดอื่นนะคะ
คือตำรวจเขาบอกว่าหลักฐานมันชัดเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
มีพยานบุคคลยืนยันได้ว่าเยาวชนกลุ่มนี้เขาเอาระเบิดปิงปองไปซ่อนเอาไว้
เป็นเหมือนกับกลุ่มนักเรียนช่างสถาบันแห่งหนึ่ง
จะไปก่อเหตุทำร้ายคู่อริต่างสถาบัน
แต่มันเป็นจังหวะที่พนักงานทำความสะอาดของกรทมไปเจอ
แล้วเกิดระเบิดขึ้นแล้วจังหวะที่มันระเบิดมันไป
เกิดช่วงจังหวะใกล้เคียงกับเหตุระเบิดจุดอื่นนะคะ

ใช่ก็เลยนึกว่าอ้าวไปเป็นส่วนร่วมกับพวกระเบิดป่วนเมืองหรือเปล่า
เยาวชนกลุ่มนี้เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะคะ
จากการสอบสวนตำรวจก็บอกว่าไม่เกี่ยวจริงนั่นแหละ
เบื้องต้นก็ ทางเยาวชนกลุ่มนี้เขายอมรับว่าประกอบระเบิดเอง
เป็นลักษณะของระเบิดปิงปองนะคะ ครับในการสอบสวนผู้ต้องหานะครับก็ให้การ ยืนยันว่าตนเองเป็นผู้ กระทำความ
ผิดนะครับแล้วก็มีอธิบายวิธีการทำ ว่าทำอย่างไรก็ยืนยันได้ว่า ไม่ได้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเหตุอื่นแต่อย่างใด นะครับยืนยันชัดเจนแน่นอนเพราะบุคคลที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะก่อเหตุ สำคัญอะไรต่าง
เราก็มีกลุ่มกลุ่มบุคลากรบุคคลต่างๆในแฟ้มรายละเอียด

แต่นักเรียนผู้นี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะเกี่ยวข้อง
แต่นักเรียนเนี่ย พวกนี้จะอยู่ในกลุ่มที่จะก่อเหตุ
ตามสถาบันต่างๆด้วยกันเองนะครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นคำยืนยันจากทางตำรวจนะคะ
ดังนั้นเหตุระเบิดที่พระรามเก้าซอยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งเขตสวนหลวงเนี่ย
ก็เป็นลักษณะของเยาวชนเรื่องของระเบิดปิงปองผลิตเอง
เตรียมที่จะทะเลาะวิวาสอะไรกันกับคู่อรินะคะ
ดังนั้นตอนนี้ผู้ปกครองของเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอยากให้สังคมแยกประเด็นนะ
นักเรียนกลุ่มนี้ก็ยอมรับแหละว่าเป็นกลุ่มที่พกพาอาวุธ
เอาวัตถุอันตรายไปซุกซ่อนเอาไว้มีเรื่องกับคู่อริต่างสถาบัน
แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุก่อความไม่สงบนะคะ
ก็อยากจะให้คนที่ติดตามข่าวแยกประเด็น

กับเรื่องของภัยความมั่นคงการก่อเหตุความไม่สงบ
ในพื้นที่กรุงเทพและนนทบุรี
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ทำแน่นอน เชื่ออย่างนั้นค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือ ย้ำเลยว่าไม่ใช่น้องทำไม่เป็นอยู่แล้ว ใช่แล้วก็เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอยู่ในกลุ่มไหมอ่านี้อันนี้ก็อาจจะใช่เออแต่ว่าถ้าทำนี้คงไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ คุณแม่เชื่ออย่าง คืออาจจะเป็นคนอื่น ถ้าคิดว่าเชื่อมโยงไปถึง ความมั่นคงคงเป็นไปไม่ได้ลูกเพราะเด็กมันตัวแค่นี้เอง
หรืออาจจะว่ามีคู่อะไรไหมสถาบันอย่างนี้น้องก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ว่าการไปเรียนเพื่อนเขาก็เคยโดนยิงตาย
ไอ้ที่อยู่บางนาเห็นไหมอ่านั่นก็ห้องเดียวกัน
เพื่อนเขาเพิ่งไปเผามาสองอาทิตย์ที่แล้ว
ก็คืออาจจะเป็นการป้องกันตัวอันนี้อาจจะใช่

เพราะเด็กวัยรุ่นเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ถูกไหม

เพราะว่าลูกก็ต้องพกอาวุธไว้เพราะว่าป้องกันตัวยามฉุกเฉิน
เดี๋ยวไปเจอคู่อริ โอ้เข้าใจอย่างนี้ไม่ได้คุณแม่

มันเข้าใจตามที่ผู้ปกครองเด็กบอกแบบนั้นไม่ได้จริงเพราะมันเป็นความผิดจริงไง
นะคะเบื้องต้นเนี่ยเยาวชนกลุ่มนี้ก็ถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
คือเด็กช่างกลเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าชอบเอาอาวุธไปซ่อน
ตามสุมทุมพุ่มไม้ตามข้างทาง
เวลาตัวเองผ่านมาตรงไหนแล้วเจอเหตุก็จะเอามาสู้เอามาใช้ต่อยตีทำร้ายกันเนี่ยนะครับ
แต่คราวนี้พนักงานทำความสะอาดของทางกรทมเขาก็สวย
ไปกวาดก็ระเบิดตู้มเลยเนี่ยนะครับ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสมศักดิ์เทพสุธินไปที่โรงพยาบาลสิริธรนะครับ
เยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่ย่านพระรามเก้า
ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ที่โรงพยาบาลวิพารามด้วยนะครับ
ก็ให้การช่วยเหลือตามระเบียบของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรม
รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าขณะนี้ในส่วนคดี สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
เบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุในพื้นที่ ทางภาคใต้ที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเนี่ย
อาจจะขึ้นมาก่อเหตุก็ได้หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นอันเนี้ย
ต้องรอฟังทางตำรวจเขารายงานอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ นอกจากนี้กระทรวงยุติธรรมก็พร้อมที่จะ
สนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องของข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่มีการรวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีต่างๆเอาไว้
ถ้าทางตำรวจต้องการเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับวัตถุพยานที่ได้ในคดีนี้
ทางกระทรวงยุติธรรมก็พร้อมที่จะส่งมอบต่อให้นะครับ ค่ะดังนั้นก็สรุปแบบนี้นะคะว่า
เยาวชนกลุ่มนี้หลังจากถูกสอบปากคำก็รับสารภาพตอนแรกอาจจะภาคเศษแบ่งรับแบ่งสู้
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็รับสารภาพว่าเป็นระเบิดปิงปองของพวกเขาเอง
ซ่อนเอาไว้พระรามเก้าซอยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งแต่ระเบิดมันกลับทำงาน
แล้วก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายความสะอาดเขตสวนหลวงนะคะอืม
เท่ากับว่าเคลียร์ไปได้จุดหนึ่งแล้ว อ่าทีนี้มีอีกสองจุด ใช่ค่ะ
ว่าจะเกี่ยวกับระเบิดป่วนกรุงในจุดอื่นๆหรือเปล่านะก็คือไฟไหม้แถวแถวร้านค้าย่านประตูน้ำ หลายจุดตรงนี้อันนี้เป็นเพลิงไหม้แล้วก็ระเบิดที่เกิดขึ้นในห้างแห่งหนึ่งย่านปทุมวัน นะครับเอาไปดูเรื่องของเพลิงไหม้ที่ย่านประตูน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเช้าค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ ก่อนที่ช่วง ต่อต่อกันมาเวลาไล่เรียงกันจะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหลายจุดเนี่ยฮะไฟไหม้ไล่เรียงกันไปหลายพื้นที่นะครับหลายร้านด้วยกัน
วันนี้ไปตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ
เหตุเพลิงไหม้ร้านค้าย่านประตูน้ำหลายร้าน

ตำรวจตรวจจุดที่คาดว่าเป็นต้นเพลิงคือตรงกลางตลาด
มีเพลิงลุกไหม้หนักที่สุดในจุดนี้ส่วนจะเป็นต้นเพลิงอย่างแท้จริงหรือไม่
เดี๋ยวรอรายละเอียดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่ร้านเจ๊ปุ๋ยอยู่ใต้ตึกโรงแรมอินทรา
ร้านฮอปตรงข้ามตึกใบหยกด้วยแล้วก็ทางเดินตลาดเฉลิมลาบ
ที่ทำให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดการระเบิดแล้วก็ลุกไหม้ขึ้นมา
เจ้าของร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอน สิบเอ็ด โมงของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับคือวันพฤหัส
มีลูกค้าห้าคนเป็นผู้หญิงสามคนผู้ชายสองคนเข้ามาที่ร้านแล้วก็ท่าทางดูมีพิรุษ
เดินดูเสื้อผ้าในร้านสักพักหนึ่งแต่ไม่ซื้ออะไรนะ
ก่อนจะออกจากร้านได้ยินหนึ่งในผู้หญิงที่มาด้วยกันบอกว่าร้านนี้แหละ
อันนี้เจ้าของร้านเขาบอกตอนนี้ได้นำภาพกล้องวงจรปิดของร้านมอบให้กับตำรวจไปตรวจสอบแล้ว
ขณะที่เจ้าของร้านปุ๋ยแฟชั่นบอกว่าก่อนเกิดเหตุคือตอนตีสามเมื่อวานนี้
ตัวเองก็เข้ามาที่ร้านได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้ ขณะเดียวกันร้านของตัวเองก็มีกลุ่มควันกับแสงเพลิง
ลุกขึ้นมาจึงเรียกลูกน้องให้มาช่วยกันดับไฟนะครับอ่าซึ่งก็ดับไว้ได้ทันแต่ว่าร้านก็เสียหายนะ
กางเกงกับเสื้อผ้าเนี่ยเสียหายไปสองร้อยกว่าตัวอ่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
มาให้ปากคำมาให้ข้อมูลรวบรวมพยานหลักฐานกันต่อไปนะครับ ส่วนทางเขตราชเวเขตราชเทวีเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตอนนี้ก็ไปตั้งจุดรับคำร้องเพื่อให้ผู้เสียหายมาลงบันทึก เพื่อพิจารณาความช่วยเหลือเยียวยากันต่อไป
แต่ละร้านก็ห่างกันแค่ประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรแล้วก็เวลามันไล่เลี่ยกันใกล้กันแบบนี้ค่อยไหม้

ส่วนที่ห้างย่านปฐุมวันที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในห้างในร้านแห่งหนึ่งนะครับ
ช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีใช่ไหมเข้าไปวันพฤหัสที่หนึ่งแล้ววันที่สองช่วงเช้ามืดเนี่ย

มีรายงานว่าจากการตรวจสอบของชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
พบว่า อุปกรณ์ต้องสงสัยเนี่ยมันมีลักษณะวัตถุคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำมาจากพลาสติก
มี วัตถุที่มีสายไฟปะปนอยู่ด้วยนะครับอยู่ในจุดของตุ๊กตาตัวนั้นแหละ แล้วก็เพลิงลุกไหม้ขึ้นมา
แต่ทีนี้มันก็ยังตรวจสอบยากอยู่ว่าวัตถุทั้งหมดคืออะไรเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าชิ้นส่วนทั้งหมดมันถูกไหม้ทำลายจนเกือบหมดแล้ว
แต่มันเสียหายเยอะตรงนี้มูลค่าความเสียหายเป็นหลักล้านบาท
เพราะมันไหม้ก่อนร้านเปิดก่อนห้างเปิด
ตีสี่เลยระเบิดเพลิงตั้งเวลาเอาไว้อะไรแบบเนี้ย
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนั่นแหละแต่งกายคล้ายชุดนักศึกษา

ส่วนวันนี้ในกรุงเทพก็ยังมีวัตถุต้องสงสัย
ตำรวจสนผลโยธินได้รับแจ้งนะคะว่ามีวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิด
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
ลักษณะของวัตถุอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นแท่งแล้วก็พันด้วยเทปสีดำ
จุดที่เอาไปวางไว้ก็คือที่สารพระภูมิ
หน้าสำนักงานขายคอนโดมิเนียมในซอยรัชดาพิเศษสามสิบสองเขตจตุจักร
เป็นพื้นที่สอนอพหนโยธินนะคะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปพร้อมกับชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
สุดท้ายแล้วมันเป็นแค่ขวดพลาสติกเสียบสายไฟพันด้วยเทปสีดำ
จงใจให้ดูคล้ายระเบิด
แต่ไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรที่มันจะระเบิดได้
รอปภของสำนักงานขายเขาเห็นว่ามีผู้ชายคนนึง
รูปร่างสันทัศน์นะคะผิวขาว
ใส่แว่นแต่งตัวด้วยกางเกงยีนสะพายเป้อะไรแบบนี้นะคะ
ยืนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้

แล้วก็หันเหมือนกับล้วงหาอะไรบางอย่างในกระเป๋า

ครับตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วเดี๋ยวต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็นำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำด้วยนะคะเป็นขวดพลาสติก
เสียบสายไฟพันด้วยเทปสีดำแต่ไม่ได้มีดินระเบิด
มีอะไรที่มันจะระเบิดได้ แต่เหมือนกับแกล้งให้ดูเหมือนระเบิดอะ เออ
คือถ้าจะบอกว่าเป็นอุปกรณ์อะไรทำอย่างอื่นมันก็ไม่น่าจะใช่อะไรค่ะ
จะจงใจมาปั่นมา ป่วนหรือเปล่าช่วงที่กำลังแบบตื่นตระหนกวุ่นวายกันเนี่ยใช่ ไหมต้องไปไล่ตามจับให้ได้นะฮะ แต่ต้องชมรปภนะครับ คือเราเจอแบบนี้ยังไง นะคะใช่ อืม ค่ะ
เราแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ก่อน ใช่นะคะอย่างน้อยก็คือทุกคนก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่เดี๋ยว